ได้ไปฟังกันแล้วนะคะว่าเทคนิคและวิธีการทำเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นตามแบบฉบับของคุณต้น
ทายาทร้านก๋วยเตี๋ยวป้าดาวกันแบบเน็ต
ช่วงนี้คงต้องถึงเวลาชิมแล้วล่ะค่ะ
ไหนขอชิมหน่อยสิจ๊ะว่าเนื้อตุ๋นเนี่ยจะนุ่มละมุนลิ้นแค่ไหน
เอาละครับ

มันไม่ได้นุ่มจนมันเละนะมันนุ่มแต่มันยังมีความเหนียวของมันให้เคี้ยวอยู่บ้าง
ครับแต่โดยรวมแล้วมันนุ่มมากมากน้ำซุปก็จะเป็นน้ำซุปแบบ
แบบหอมเข้มข้นในเรื่องของส่วนผสมที่ใส่ลงไปแต่ว่าไม่ได้มีรสจัดจ้านตรงไหนเลยใช่ไหม
เป็นหอมหอมเบาไปกับตัวน้ำซุปนะ เออถือว่าไม่ธรรมดา
ตัวเนื้อสดตัวนี้ นอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่มีขึ้นมาตั้งแต่สมัยรุ่นป้าดาวแล้วนะคะ
ต้นเองก็มีเมนูสร้างชื่อของตัวเองเหมือนกันหน้าตาและรสชาติจะสู้ของแม่ได้ไหมนะ

แบบนี้ เอาไปโพสต์ลง แล้วมีคนที่เป็นเพื่อนเขาเห็นเขาก็เลยตามมามาสั่งบ้าง
อยากกินแบบนี้ต้องสั่งว่ายังไงผมก็เลยบอกงั้นสั่งคอปเตอร์ละกัน
ก็เลยตั้งชื่อ ให้เกียรติเพื่อนกันไป แล้วมีอะไรบ้างเนี่ยในรวม ใช่ครับ เพื่อนสนิทด้วย
มีหมูตุ๋นหมูสับหมูแดง ฮือก๊วยลูกชิ้นหมู หมูสับหมูแดงอ่า
คือทุกอย่างอันนี้แล้วก็ ซอสดำดำนี่มันคืออะไร อันนี้เป็นซอสแห้งครับ
พิเศษของที่ร้าน อ่าเราจะไม่ใช้ซีอิ๊วดำ อ่ามันพิเศษยังไงครับ อือฮึ
เราจะใช้การเคี่ยว เคี่ยวหมูแดงเนี่ยครับพอหมูแดงเราได้เสร็จ อืม
เราก็เคี่ยวไปให้น้ำมันเหนียวข้น แล้วก็เอามาใช้เป็นน้ำซอส
ได้น้ำหมูแดงแล้วก็ไปเคี่ยวน้ำเพิ่มให้ข้นขึ้นไปกว่าเดิม นี่วันแรกที่ ใช่ใช่ครับ
เตอร์สั่งก็ทำแบบนี้เลยอ่าวันนั้นเขาจะทานเป็นน้ำอ๋อทานเป็นน้ำ
แต่หลังหลังเข้ามาก็ทานทั้งแห้งทั้งน้ำเลย อันนี้เราคือพัฒนาเพิ่มเติม
จริงมันมีมาตั้งแต่แม่แล้วครับน้ำซอสเนี่ย ครับ อ๋อเหรอ
แล้วเมื่อก่อนใส่กับอะไรอะ อ๋อ ใส่กับซุปก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ยครับ
ใครมาก็ต้องทานแห้งถ้าคนแบบเจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบหลักอายุนะครับ
มาต้องกินแห้งครับอ๋อมาที่ร้านนี้ต้องกินแห้ง คือทางร้านเนี่ย
ขายทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูและก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แล้วก็มีแห้งพวกนี้เอาชิมก่อนดีกว่า ว่าคอปเปอร์จะเป็นยังไง ใช่แล้วก็มีแห้ง ลองดูก่อนครับ อืมซอสมันจะหวาน
ว่าคนชอบกินเผ็ดใช่หรือว่าเปรี้ยวแค่นั้นเองครับแค่นั้นนี่ได้มา
สักซีกนะ น่าจะจบ หรือว่าทั้งสองเมนูไม่แปลกใจว่าทำไมถึงขายดี ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นและหมูรวมราดซอสคาราเมลจนอิ่มท้องกันไปแล้ว
ก็ให้เฮียน็อตได้ใช้เวลาไปทำความรู้จักกับทายาทร้านก๋วยเตี๋ยวป้าดา
ถามถึงตัวคุณต้นเองดีกว่ามาดูแลกิจการต่อจากแม่ได้กี่ปีแล้ว อ่า
อะไรของแม่บ้างไหมที่เราต้องทำให้ได้เหมือนแม่เนี่ย จริงจริง
ผมก็ต่อสู้มาด้วยตัวเองพอสมควรเพราะช่วงที่มารับช่วงต่อ
คุณแม่เสียผมอยู่กรุงเทพ อ๋อคือเราก็ไม่ได้ดูแลร้านอะไรมาเลย อ่าเป็น
คือเห็นตั้งแต่เด็กแล้วพอผมไปเรียนที่กรุงเทพก็ได้ลุยงานที่นู่นบ้าง
ทำงานที่อย่างอื่นไป ครับแต่ก็ค้าขายนี่แหละครับ
ไม่ได้แบบว่าจบมาอะไรก็ไปทำงานอย่างนั้นไม่ใช่เพราะผมไม่ค่อยชอบเป็นพนักงานออฟฟิศ
อืมแต่สุดท้ายด้วยเหตุผลจำเป็นเลยทำให้เราต้องกลับ มาอยู่ที่นี่อ่าใช่ต้องกลับมา
แต่พอกลับมาเนี่ยแน่นอนว่าคุณแม่ไม่ได้ทิ้งสูตรเอาไว้ให้หรอกแต่เป็นความคุ้นเคยของเรามากกว่า
ใช่ครับก็มีส่วนเพราะผมก็ล้างจานล้างแก้วตั้งแต่เด็กทำหั่นหมูทอดเกี้ยวตั้งแต่เด็ก
เมื่อก่อนมีเย็นตะโฟด้วย อืมแต่จากการที่ต่อสู้ค้นหาสูตรเฉพาะของคุณแม่ด้วยตัวเองเนี่ย
สุดท้ายแล้วลูกค้าเขาว่าไงบ้างรสชาติเหมือนที่คุณแม่ทำไหมก็โดยส่วนใหญ่ครับ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าคล้ายกับที่คุณแม่ทำเอาไว้ จนมาถึงวันนี้จะสิบปีแล้วกับการดูแลร้านต่อยของแม่รู้สึกไงบ้างครับ ครับ
ก็ดีใจนะครับดีใจที่มันทำให้เรามีอาชีพได้มั่นคงเลยล่ะ
แล้วก็ผมอยากให้แม่เห็นว่าสิ่งที่แม่ทำไว้มันไม่สูญเปล่ามันมีคนที่สารต่อที่เป็นเจเนเลชั่นที่สอง
เชื่อว่าคุณแม่คงมองลงมาแล้วก็เห็นแล้วครับแล้วก็ภูมิใจกับตัวลูกคนนี้นะครับที่นำเอา สิ่งที่คุณแม่ทำสร้างเอาไว้ยึดถือเป็นอาชีพต่อไป
เปิดเก้าโมงเช้าปิดประมาณสิบหกนาฬิกา

ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำอะไรก็จะต้องเปิดร้านนี่แหละ
เปิดร้านตลอด ร้อนครับ เพราะว่าร้อน
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับผม ขอบคุณครับครับครับขอบคุณครับ
ร้อนครับก่อน
ไปที่ก๋วยเตี๋ยวสายตุ๋นชามต่อไปเราจะไปทานก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่ร้านในเป็ดซึ่งขายอยู่บริเวณชั้นหนึ่งของบ้านตัวเอง
ซึ่งตั้งอยู่ลึกสุดซอยโน่นนะคะ
แต่ถึงแม้จะลึกในซอยเปลี่ยวขนาดไหน
ชิมก๋วยเตี๋ยวสายตุ๋นก็ต้องด้านด้นไปทานจนได้
แม้ความพยายามมีมากขนาดนี้
อยากรู้แล้วสิคะว่ารสชาติความอร่อยจะอยู่เลเวลไหน
ยังไงรีบตามคุณน็อตไปชมและไปชิมให้รู้กันเลยดีกว่าค่ะ
ใครที่เป็นแฟนพันธ์แท้ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับ
แล้วไม่เคยมาทานร้านนี้นี่เรียกว่าพลาดสุดเลยครับ
เพราะว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋หมูตุ๋นเจ้าดังย่านบางขุนนลนะครับผม
หมูตุ๋นของเขาเนี่ยนะครับนุ่มจนเรียกได้ว่าแทบจะละลายในปากเลยล่ะครับผม
ของเขาดีจริงของเขาดีจนขนาดที่ว่าถ้ามาช้าเนี่ยหมดก่อนเที่ยงเองนะครับผม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอย่ารอช้ารีบตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

หมดแล้วใช่ไหมเขาบอกว่าขายดีมากมากเลย
ก็เหลือลูกชิ้นแล้วก็เก็บหมูหมูตุ๋นไว้ให้แล้วก็หมู
หมูสด หมูสดลูกชิ้นหมูตุ๋นอ่าเราพูดทีละอย่างเอาหมูตุ๋นก็เลยอย่างแรกนี่
บอกความพิเศษของทางร้านเนี่ยอยู่ที่หมูตุ๋นตัวนี้แหละที่มันนุ่มเหมือนละลายในปากเลย
เราใช้หมูส่วนไหนครับ อ่า อ่าเขาเรียกคั่วตับอะค่ะ
แล้วยังไงเอาไปทำอะไรต่อ เอามาต้มต้มนานไหม เอามาต้มอะค่ะ
ก็ตั้งแต่ประมาณตีตีสามตีสี่อะค่ะลงลง ค่ะ ตีสามตีสี่มาต้มหมูแล้วเหรอ
ต้มอยู่กี่ชั่วโมง แต่จริงจริงแล้วมันต้มจริงจริงมันแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
เป็นความชอบของทีมงานส่วนตัวชอบตื่นดึกมาทำตรงนี้ให้เรียบร้อย
แล้วเราใส่เครื่องปรุงอะไรลงไหม ใส่ค่ะก็มีเครื่องเทศ

เจ้าประจำของเรา โอเคอะ ค่ะเจ้าประจำค่ะ

ทำไมต้องมาจากนครปฐมล่ะ อ๋อมันจะสดไงฮะ

หัวสันค่ะ ตัวหนึ่งมันจะมีไม่เยอะค่ะ

พอเลยไปนี่ไม่ใช่หัวสั่นแล้ว ตรงนั้นจะแข็งแล้ว

อ่าตัวนี้หนึ่งสองสามสี่แล้วมีอะไรอีกอ่าตัวนี้ดิ
ความเด็ดของมันคือ ก็คือจะเด็ดอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
คืออะไรคะ ก็คือพริกน้ำส้มค่ะ

ทำยังไงบอกได้ไหม ก็เอาไปคั่วค่ะ

มีเครื่องปรุงต่างในนี้อีกแต่ไม่บอกว่าคืออะไร
เขาบอกว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวถ้าใส่สูตรนี้ปุ๊บก็คือไม่ต้องปรุงเลยเลย

ในนี้เราใส่อะไรบ้างครับ มีเครื่องเทศอะมี
กระดูกหมูแล้วส่วนมากจะใส่ไอ้คั่วตับไปอะมันหลายโลแล้วก็ตรงนี้จะไม่ใส่กระดูกเพราะกระดูกจะไปใส่อีกหม้อหนึ่งที่ต้มน้ำเพิ่ม อ๋อคือในเนี้ยเรา ตุ๋น คั่วตับไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัว นี้ไม่ต้องใช้กระดูกเลย พร้อมกับเครื่องเทศต่างๆนานาแล้วเอามา เป็นน้ำซุปเลย อ๋อส่วนกระดูกนี่เอาไว้ เติมอย่างเดียว ไว้เติมอย่างเดียวตุ๋นไอ้ตัว เนี้ยค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ อ่า ไปต้มอ่าไว้เติมไป ต้มอีกหม้อหนึ่งเพื่อจะ

ตีได้ไหมล่ะว่าเขาเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเจ้าดังในย่านบางขุนนนท์ตัวจริง ช่วงหน้ามาชิมและฟังเรื่องราวการเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเจ้าดังกันต่อนะคะ